คุณผู้ชมคะตามกันต่อหน่อยสำหรับเมื่อวานนี้ที่เราเล่ากันไปนะคะว่ามีคุณยายท่านหนึ่งที่ลำปางอะนะ
จะเอาป้ายที่เขียนว่าควายจอดมาติดเอาไว้ตามรถที่มาจอดตรงกำแพงหน้าบ้านคุณป้า ก็มีคนเข้าไปถ่ายคลิปเข้าไปถามว่าป้าป้าเอามาติดแบบนี้ทำไม
มันตรงนี้มันจอดได้ไม่ใช่หรอมันเป็นถนนสาธารณะป้าแกก็บอกจอดนะจอดได้แต่ก็ต้องหมุนเวียนกันจอดบางคนเนี่ยจอดนานเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง
อืม ก็คือไม่ยอมอะค่ะเนี่ยไม่ได้ติดแผ่นเดียวนะ อีกนิดนึงก็รอบคันแล้วค่ะ ป้าแกทำไว้เยอะติดเนี่ยควายจอดควายจอดควายจอด ครับ อืม
พอคนไปถามไปทวงถามป้าแกก็ด่า มีถุยน้ำลายใส่ด้วย เออ ใช่ครับ
เนี่ย อันนี้คือตอนที่คนเขาเข้าไปถ่ายคลิปแล้วก็ไปถามป้าว่าป้ามาติดทำไม
คือรั้วบ้านนี้เป็นเป็นรั้วบ้านของคุณป้า แต่รถ ไม่ได้จอดขวางประตูนะ บ้านป้าแต่ ว่า ใช่ไม่ได้จอดขวางประตูไม่ได้จอดอะไรแล้วก็คุณผู้ชมเห็นรถคันข้างหลังที่ที่ที่เขียนว่าถูกเขียนว่าควายจอดไหม
นั่นน่ะรถลูกคุณป้า ก็มีคนไปถามไงว่าแล้วรถลูกป้าจอดแช่นานเกินสองชั่วโมงอย่างเงี้ยป้าว่าไหมไม่ติดเหรอ
เอาก็ลูกป้า ป้าก็เลยมีการทุยใส่แบบนี้นะอันนี้ตามในคลิปนะคะ ทีนี้มันมีความคืบหน้าก็คือว่าชาวบ้านอะเขาเคยร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว แล้วพอเกิดเป็นคลิปนี้ออกมาเนี่ยนะคะเขาก็ไปร้องหน่วยงานอีกคราวนี้ก็คือไปร้องเทศกิจเขาบอกว่าเนี่ยได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์แบบเนี้ยของคุณคุณคุณยายสิไม่ใช่คุณป้าขออภัย เป็นคุณยายแล้วยังดูแข็งแรงอยู่เลย
นะเพราะอายุประมาณเก้าสิบปีแล้วเขาบอกว่าต้องเจอกับพฤติกรรมแบบนี้มานานเป็นสิบปีแล้วค่ะ นายชนกรู้เกณฑ์หัวหน้าเทศกิจเทศบาลนครลำปางก็เลยนำเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบบริเวณนี้เลยก็ที่บ้านคุณยายนี่แหละ
ก็เห็นว่ามีรถกระบะคันหนึ่งจอดไว้นะคะมีอิดบล็อกแล้วก็กระถางต้นไม้วางวางปิดกั้นหัวท้ายเอาไว้ด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ไปพูดคุยกับคุณยายแล้วก็อธิบายบอกว่ายายตรงนี้เนี่ยมันเป็นถนนสาธารณะนะใครจะมาจอดรถก็ได้ยายไม่ควรเอากระดาษเอากระถางเอาอะไรมาวางมาติดแบบนี้มันจะเกิดความเข้าใจผิดแล้วอาจจะเกิดเป็นเรื่องบานปลายทะเลาะวิวาทกันได้เดี๋ยวมีปัญหากัน

ยายแกก็บอกว่า ก็ต้องติดอะ ที่เอาป้ายมาติดเนี่ยเพราะเวลานั่งอยู่ในบ้านมองออกมาเห็นรถจอดตลอดเลย จอดอะจอดได้แต่ถ้าใครมาจอดเกินชั่วโมงก็จะนำป้ายไปติดนะว่าโปรดเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้คนอื่นได้จอดบ้างจะได้หมุนเวียนกันไปด้วยความหวังดี คือป้าแค่ยายแค่อยากแนะนำว่าให้จอดได้แต่จอดได้ไม่นาน ครับ

เดี๋ยวจะส่งหนังสือมาตักเตือนคุณยายอีกรอบนึง

ห้ามนำสิ่งของมากิดขวางบริเวณเส้นทางการจราจร

แต่ถ้ายังไม่เลิกพฤติกรรมนี้ถ้าคุณยาย
เอาหินมาวางเอาป้ายมาติดอีก
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็คงจะต้องดำเนินการตามกฎหมายแล้วล่ะ
คือคือที่สำคัญเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นน่ะ
มันมีภาพรถของลูกคุณยายจอดอยู่
ซึ่งมันถนนเดียวกันเป็นถนนสาธารณะเหมือนกัน

จอดหน้าประตูทางเข้าบ้านของคุณยายพอดี
ก็เขาก็รถลูกก็บ้านเขา
แล้วชาวบ้านก็บอกอ้าวก็รถลูกคุณยายก็จอดได้

อะไรแบบนี้ก็ต้องหาจุดตรงกลางเนอะ
อันนี้ต้องคุยกันดีเชื่อว่ามันหาทางออกได้

เทศกิจขอกลับไปตั้งหลักก่อนเดี๋ยวหาคุณยายใหม่ ตั้งหลักก่อน